ที่จังหวัดแพร่ก็เกิดเหตุระทึกเหมือนกันนะฮะ
รถใหญ่นะฮะโอ้โหตกลงไปในคลองชมประธาน

เขาบอกว่าโชคดีที่ยังไม่มีการระบายน้ำลงคลองชมประธาน
งั้นระดับน้ำสูงอาจจะท่วมมิดคัน
และอีกอย่างคนขับคนนั่งมาอาจจะไม่รอด

นะฮะหน้าทิ่มลงไปในคลองชมทานเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ
คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณถนนริมคลองชมประธาน
รถบรรทุกหกล้อซึ่งบรรทุกท่อนไม้มาจำนวนมากนะคุณ
สภาพรถพลิกตะแคงตะแคงนะฮะตกลงไปในคลองชมประธานนะครับ
ภายในรถคนขับติดอยู่
และพยายามชูไม้ชูมือนะขอความช่วยเหลือ
บอกอยู่นี่อยู่นี่ติดอยู่ในรถนี่แบบนี้นะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต้องส่องไฟไปคุณ
ส่องไฟไปนี่คุณดูสิโผล่มาได้แค่มือแบบนี้
และชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนนะครับ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สามารถนำคนขับออกมาได้สำเร็จ
แล้วก็หากช้ากว่านี้คุณเขาบอกว่าหากช้ากว่านี้นะ
มันจะถึงช่วงเวลาในการปล่อยน้ำลงมาในคลองชมประธาน
ถ้าปล่อยน้ำมาเยอะน้ำท่วมรถคนติดอยู่ออกไม่ได้

โดยนายทองคำมีเดชที่รอดชีวิตมาได้แบบโอ้โหวุดหวิดเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับรถบรรทุกหกล้อคันนี้มา
ขนท่อนไม้เป็นไม้มะขามนะฮะไปขนมาจากจังหวัดน่าน
ระหว่างขับรถเดินทางกลับบ้านมาถึงจุดตรงนี้นะฮะ
มีรถจักรยานยนต์ขี่สวนทางมา
ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้แสงไฟจากรถจักรยานยนต์คันนี้ทำไมสูงจัง

รถผมก็เลยเสียหลักฮะพุ่งลงไปในคลองชมธาน
เพราะดีระดับน้ำในคลองมีไม่มาก
แล้วก็ชาวบ้านมาเห็นเหตุการณ์ไว้ก่อนมาช่วยชีวิตได้ทันนะครับ
เขากับเพื่อนที่นั่งรถมาด้วยกันบาดเจ็บเล็กน้อยครับ

ก็พบรถหกล้อเสียหายเพลากลางหลุด
แล้วก็มีทรัพย์สินราชการเสาป้ายจราจร
เสาหลักลายเสียหายอย่างละหนึ่งต้นนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ประสานนำรถเครนสามคัน
มาช่วยยกรถหกล้อขึ้นมาจากจุดเกิดเหตุแล้ว
โอ้โหก็ยากลำบากเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ใช้เวลา สาม ชั่วโมงคุณกว่าจะเอาขึ้นมาได้
เจ้าหน้าที่จะได้สอบสวนคนขับหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ

ความเสียหายของทรัพย์สินทางราชการด้วยนะฮะ